โอ้โหวันนี้นี่คือเข้มข้นมากโดยเฉพาะประเด็นการเมืองเนาะ
ครับโอ้โหแล้วดูข้างหลังข้างบนผัวผมเนี่ย

ฟ้าจะผ่าด้วย สมรภูมิ ศึกสุดท้ายพิธาชิงเก้าอี้ นายกครับ ค่ะ
คือ พักเก้าไกลคุณพิธาประกาศสู้สองสมรภูมิใช่ไหม

แต่สมรภูมิวันนี้เป็นวันสุดท้ายของเขานะครับ
เพราะว่าจะชี้ชะตาจริงวันนี้จะได้รู้นะครับ
โอ้แล้วแล้วท่าทีจากจากเพื่อไทยเป็นยังไงอะ
เพราะว่าทางคุณพิธาประกาศชัดแล้ว
ว่าถ้าเขาไปไม่ถึงฝั่งฝันก็ส่งไม้ต่อให้กับเพื่อไทย
เพื่อไทยบอกว่าเย็นก่อนเย็นก่อน
เพื่อไทยบอกว่าเราเนี่ยไม่กระดีกระดับ
ผมไม่ได้พูดเองนะในพักเพื่อไทยเขาพูดมา
บอกเขาไม่กระลีกระดาเขายังให้เกียรติก้าวไกล
แล้วก็จะดันพิธาให้สุดริ่มทิ้มประตูเป็นนายกให้ได้
พักเพื่อไทยประชุมสอสอเมื่อวานนี้คุณผู้ชมครับ
แล้วมีกรรมการบริหารพักคุณหมอชนน่านศรีแก้วหัวหน้าพัก
คุณภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพัก
นายประเสริฐจันทรลวงทองเลขาธิการพรรค
แล้วก็แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีสามคนของพัก

คุณแพทองทานชินวัฒน์และอีกท่านหนึ่งคือ
คุณชัยเกษมนิติสิริครับ
ก็ประชุมกำหนดแนวทางกันเรื่องการโหวตนายกรัฐมนตรีวันนี้

จะเสนอชื่อคุณพิธาริมเจริญรัฐเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบ
ตามวาระการประชุมแล้วก็จากการประชุมร่วมกับแปดพัก
ได้เป็นคนเสนอชื่อนายพิธาต่อที่ประชุมร่วมรัฐสภา

มันเกิดเลวร้ายนะ
อาจทำให้ยติชื่อของนายพิธามันตกไปอะเป็นยังไงอะการประชุมก็ต้องจบลงเนี่ย
จบลงจากนั้นแปดพักขอถอยกลับมาคุยกันก่อนนะครับยืนยันว่า
สสทั้งหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดคนของเพื่อไทยนะครับ จะขานว่าเห็นชอบครับเห็นชอบค่ะ
ที่ประชุมพรรคเพื่อไทยนะครับมีมติชัดเจนนะครับ ว่า
เราเห็นชอบกับการเสนอชื่อคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับ
หัวหน้าพรรคก้าวไกล พรรคที่เป็นแกนนำในจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย
เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบตามวาระการประชุมนี้
แล้วก็มีมติชัดเจนมอบให้ ดรสุทินคลังแสงนะครับ
เป็นผู้เสนอชื่อ คุณพิธา ลิ้มเจริญรัตน์นะครับต่อที่ประชุม
มติที่สองเนี่ยเป็นมติที่สำคัญครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เสียงของพรรคเพื่อไทย
ยินดีที่จะขานชื่อนะครับ ขานชื่อสนับสนุน
คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบนะครับ
อันนี้เป็นมติที่ประชุมนะครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือท่าทีของเพื่อไทย
แต่ถ้าอ่านจากท่าทีเพื่อไทยตรงนี้เนี่ยแสดงว่าวันนี้สมมุติสมมุตินะสมมุตินะ
สมมุติว่ารายชื่อคุณพิธาตกไปก็จะยังไม่เสนอชื่อทันที
จะต้องถอยแสดงว่าการประชุมก็อาจจะต้องมีครั้งใหม่
ยืนยันว่าพักเพื่อไทยจะไม่เสนอชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรค
เป็นแผนสำรองไม่มีจะไม่ใส่เข้าไป
แม้จะมีกระแสข่าวนะครับ
ว่านางสาวแพทองทานเนี่ยจะสนับสนุนคุณเศรษฐา

มันยังไปไม่ถึงเป็นมติคณะกรรมการบริหารพักไง
แต่หากคะแนนเสียงโหวตนายพิธาไม่ผ่าน
ชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีรอต่อเลยหรือไม่นั้น
คุณหมอชนน่านบอกว่าต้องให้พักเก้าไกลเป็นคนประกาศก่อน

คือประกาศยังไงประกาศว่าเอาล่ะตอนนี้พักก้าวไกล
ก็ขอส่งไม้ต่อให้กับทางพักเพื่อไทย
เพื่อให้ประเทศไทยเดินหน้าแก้ปัญหาประเทศอะไรก็ว่ากันไปนะ

พิธีกรรมมันจะเป็นลักษณะมันต้องมีการแบบว่า

ไปประชุมเอามติมานะครับ
แล้วก็มาเสนอที่ประชุมร่วมรัฐสภาอีกทีนึง
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยที่ต้องจับตามองตั้งแต่เก้าโมงครึ่ง
ที่มีการประชุมสภาเนี่ยนะคะ
แปลว่ายังไม่ถึงช็อตที่โหวตว่าเห็นชอบครับเห็นชอบค่ะนะ
ต้องเอาสเต็ปแรกให้ได้ก่อนว่าสามารถเสนอชื่อคุณพิธาได้อีกไหม
มันจะเป็นยติไหมจะเสนอซ้ำไหม
พอถ้าเกิดว่าเสร็จจากตรงนี้แล้วถึงไปอีกสเต็ปหนึ่งก็คือโหวตคุณพิธาถูกไหม
ทีนี้ถามคุณพิธาหน่อยกังวลใจเรื่องนี้ไหม
คุณพิทาบอกว่าเอาจริงก็กังวลใจเหมือนกันนะ
เพราะว่ามันจะกลายเป็นว่าถ้าเกิดมีการคว่ำยติเพื่อสกัดกั้นไม่ให้ตัวคุณพิทาเป็นนายกเพียงคนเดียว
จริงมันจะส่งผลกับระบบทั้งหมดนะอย่างนี้มันน่ากลัว
การประชุมรัฐสภาเพื่อลงมติเลือกนายกรัฐมนตรีครั้งที่สองเนี่ยจะมีการเสนอชื่อผมไหมเนี่ยอันนี้ยังไม่ทราบรายละเอียด แต่การประชุม แปด พรรคร่วมเนี่ยเมื่อวันที่
ที่ผ่านมาเนี่ยมีการอธิบายข้อกฎหมายว่ามันไม่เกี่ยวข้องกัน คือการเสนอชื่อเนี่ยมันเป็นเรื่องของรัฐธรรมนูญ ก็เลยไม่ถือ
เป็นยติซ้ำตามข้อบังคับการประชุมที่ สี่สิบเอ็ด ทีนี้ก็เลยถามคุณพิธากังวลไหมอะเพราะว่ามีสวบางกลุ่มคัดค้าน
ถ้าเกิดว่าจะต้องเสนอชื่อคุณพิทาอีกซ้ำสอง
ฟังคุณพิธาหน่อยไหมคะ คุณพิธากังวลใจไหม

แล้วให้มันกลายเป็นเรื่องของระบบทั้งหมด
อีกหน่อยเนี่ยถ้ามันมัดผมรัดพักผม
มันก็จะมัดพักที่สองพักที่สามพักที่สี่ด้วยนะ
ต่อไปนี้ไม่ว่าจะเป็นคนที่มาดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ที่จะต้องมีการเสนอชื่อแล้วถ้าเกิดกลายเป็นยติหมด
ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งศาลไม่ว่าจะเป็นฝั่งบริหารไม่ว่าจะเป็นสภา
แล้วโดนแบบนี้นะครับบังคับหมด
มันจะกลายเป็นการผูก ที่แก้ยากมากๆ
ต้องดึงสติกันให้ชัดว่ามันมันคือความแตกต่าง
ระหว่างการเสนอชื่อกับญัตติ
คือคุณพิธากำลังพูดถึงบรรทัศน์
ถ้าสภาจะสร้างบรรทัศน์ไว้ได้หรอกคุณพิธาบอกก็
ผมก็แค่ไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรี แต่บรรทัดฐานนี้
มันจะผูกกับที่ประชุมรัฐสภาต่อไปไง
ว่าอีกหน่อยจะวินิจฉัยเรื่องลักษณะแบบนี้

คุณก็จะให้โหวตแค่ครั้งเดียวใช่ไหมหลังจากนี้
อ่า อ่า มันจะ เป็น มาตรฐานแบบนี้ไปหรือเปล่าค่ะ
คุณพิธาถ้าเกิดว่าการโหวตรอบสองวันนี้เนี่ยนะ
เกิดสมมุติคะแนนมันเพิ่มขึ้นจากเดิมรอบที่แล้วได้เท่าไหร่นะ

เกิดรอบนี้มันเพิ่มขึ้นแต่ยังไม่ถึงสามเจ็ดห้าเนี่ยจะเดินหน้าต่อไหม
คุณพิทาบอกว่าถ้าเกิดได้เสียงเพิ่มขึ้นประมาณสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
ก็ถ้าเกิดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ก็คือประมาณสามร้อยสี่สิบ สามร้อยห้าสิบนะ

แต่ถ้าเกิดว่าได้ไม่ถึงเนี่ยไม่ถึงสามร้อยสี่สิบเนี่ยนะ
ก็คงต้องยอมให้ประเทศชาติเดินหน้าต่อไปได้
อันนี้มันก็จะเหมือนกับคลิปที่มีการโพสต์ออกมาก่อนหน้านี้
ว่าจะถอยให้กับเพื่อไทยได้เป็นแก่นำในการจัดตั้งรัฐบาล
แล้วถ้าเกิดว่าเพื่อไทยเป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาลแล้ว
ก้าวไกลยังจะอยู่ในสมการเดียวกันไหม
คือหมายถึงยังจะจับมือด้วยกันอยู่ไหม

เพราะว่าเป็นรัฐบาลที่ร่วมกันจัดตั้งแปดพรรค

ถ้าเกิดว่าพักอันดับหนึ่งไปต่อไม่ได้

เพื่อตั้งรัฐบาลแห่งความหวังของประชาชน
อันนี้ก้าวไกลกับเพื่อไทยคิด
ว่าต่อให้เปลี่ยนมือเปลี่ยนมือเป็นเพื่อไทยนำ
เพื่อไทยนำก้าวไกลก็ยังอยู่ด้วย
อันนี้ฝั่งนี้คิด

เพราะ ว่าที่ผ่าน มาสวเขาบอกมาแล้ว ไม่ เอา
ว่าถ้าเกิดเพื่อไทยกับก้าวไกลต่อให้ยังจับมือร่วมกัน

ถ้ามีเก้าไกลไม่เอาคือยังไงก็ต้องไปเป็นฝ่ายค้าน
นะครับนี่คือท่าทีของสวกลุ่มใหญ่ต้องใช้คำพูดนี้
แต่ย้อนดูซะหน่อยที่คุณพิธาเขาบอกอะไรนะ สิบเปอร์เซ็นต์

ถ้ามานับดูนะรอบที่แล้วสามสองสี่ใช่ไหม
อันนี้เป็นฐานนะบวกเข้าไป สิบเปอร์เซ็นต์คือบวกอีก สามสิบสอง
หมายถึงว่าวันนี้ สิบเปอร์เซ็นต์คือ สามร้อยห้าสิบหก นะ อ๋อ
ต้องรอดูว่าจะไปถึงหรือใกล้เคียงตรงนั้นหรือเปล่า
ถ้าไปไม่ถึงเนี่ยก็อาจจะต้องสลับมาเป็นเพื่อไทย
แต่อย่างที่พี่เบิร์ตบอกก็สวไม่เอาก้าวไกล
คือต่อให้เป็นแคนดิเดตนายกเขาก็ไม่เอาเหมือนกันถ้ายังมีก้าวไกลอยู่
ระหว่างที่วันนี้จับตาดูทั้งในสภา
ดูการประชุมของตุลาการสารรัฐธรรมนูล
เมื่อวานนี้คนก็ไปจับตาดูท่าทีของสองลุงด้วย
เพราะไม่มากก็น้อยก็อาจจะมีส่วนนะคุณผู้ชม
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก่อนเลยครับนักข่าวเดินตามประกบเลยนะ
อยากจะถามในหลายเรื่องแล้วก็จะดูสีหน้าค่าตา
ของพลเอกประยุทธ์หน่อยว่าเขาเป็นยังไงสีหน้าเรียบเฉยครับ
ที่นักข่าวรายงาน พยายามปรีเข้าประชิดตัว
ถามหลายประเด็นว่าเอ๊ะมีการหารือกับพลเอกประวิตร
หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเพื่อจะฝ่าทางตันการเมืองหรือไม่
ไปถามอะไรลุงตู่เขาวางมือแล้ว
เขาวางมือไงก็ไม่ค่อยตอบอะไรคุณผู้ชม
รวมไปถึงกรณีถ้าเพื่อไทยเสนอชื่อ
แคนดิเดตนายกเป็นคุณเศรษฐาทวีสิน
เรื่องนี้พลเอกประยุทธ์จะคิดเห็นอย่างไรและ
สวอีกล่ะสวที่คนมองว่ามาจากการ จัดตั้งของพลเอกประยุทธ์
แล้วพลเอกประยุทธ์อาจจะไปหารือกับสวไว้แล้วหรือเปล่าเนี่ย
ฟังพลเอกประยุทธ์ตอบในช่วงนี้ครับ
ถ้าเป็นเพื่อไทยจะเดินการเมืองจะไปง่ายขึ้นไหมครับ ไม่ทราบสินะ ก็ไม่เกี่ยวข้อง ไม่ยกว่าจะไปยุ่งเกี่ยวอะไรอยู่แล้ว วางมือเลยจริงๆนายกจะช่วยคุยกับสว เพราะว่าเขามองว่านายกเป็นคน มีวุฒิภาวะเขาแล้วมั้ง ทูท่านประวิตรนะครับ ฉับฉับเดินฉับฉับแทบไม่รอนักข่าวเลยนะ

ครับ หลัง
ประชุมที่ธรรมเนียบรัฐบาลเนี่ยนักข่าว

หลายเสียงสนับสนุนให้ท่านเนี่ย

ท่านตอบไหมอะ อ่า ท่านยิ้มแย้มนะ อ่า
ยิ้มแย้มเดินลงบันไดมาจะตอบหรือเปล่าลองไปดูช่วงนี้ครับ
แล้วเสียงคนเชียร์หลายคน พร้อมไหมคะเพราะว่าหากเพื่อไทยเขาปาก เพื่อไทยครับชื่อเพื่อไทยมา นิดนึง ในกรณีที่ลอยลอยแพก้าวไกลในกรณีที่ลอยแพก้าวไกล
ยกคนกลางเยื่อฝ่าทางตันไหมคะ ระหว่างเพื่อไทย เมื่อเช้า
ก็ยิ้มตอนนี้จะยิ้มอย่างเดียวเลยเหรอคะ
ส่งสัญญาณ ยิ้มนี่คือยังไงคะตามนั้นเลยใช่ไหมคะ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณนะครับทุกคน

ก็รอยยิ้มคือคำตอบอยู่แล้วไงนะ

ใช่เพราะว่าตอนเช้าคุณตายสิริวัลก็ดักรออยู่
ท่านก็ไม่ตอบนะเดินขึ้นบันไดไปก็ยิ้มแบบนี้ ยิ้มแบบนี้เลย

ครับเนี่ยเดินมาจนถึงรถแล้วก็
พอเปิดประตูก็โหนรถขึ้นไปนั่งครับ

วัจนภาษาของพลเอกประวิทย์กับพลเอกประยุทธ์ค่อนข้างต่างกันนะ
พลเอกประยุทธ์เนี่ยก็จะดูนิ่งสีหน้าเรียบเฉย